คุณผู้ชมมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเขาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขามีความเครียดเพราะว่าเขาตกงาน
เดินทางไปหาพระทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้ผมหน่อย
สักพักหนึ่งออกไปนู่นครับหน้าสาราหน้ากุฏิผูกคอตายครับ
นะฮะสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ ตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีเข้าไปตรวจสอบภายในวัดโพท่าทรายเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
เพราะว่ามีคนไปเห็นแล้วก็แจ้งมาว่าเนี่ยมีคนผูกคอตายท่านอยู่ที่บริเวณหน้ากุฏิพระ
ทราบชื่อคือในอูบัวบานครับอายุหกสิบเก้าปีสภาพนั้นสวมเสื้อเชิดสีฟ้าแล้วก็กางเกงขายาวสีดำ
จากการสอบถามหลวงตาจงจตุสมาโลอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของกุฏิบอกว่า
อู่เนี่ยนะแวะมาหาตอนเช้านะครับบนช่วงนี้ดวงไม่ดีเลยท่าน
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ให้เพราะว่าเขาดวงไม่ดีเขาบ่นว่าเขาเครียดนะ
ค่ะซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลวงตาแล้วก็พระในวัดเนี่ย
พากันลงไปที่สาราเพื่อไปสวดพระอภิษฐรรมศพของชาวบ้าน
ก็ได้ยินเสียงพระที่อยู่กุฏิข้างเนี่ย
ร้องขึ้นมาเป็นคนพบศพบอกว่าตะโกน
เนี่ยมีคนผูกคอตายมีคนผูกคอตายหน้ากุฏิ

ไปช่วยกันเอาผ้าที่เขาผูกออก
คือเป็นผ้าขาวม้านะครับผูกคอแล้วก็นำร่างของนายอู๋ลงมา
จากนั้นก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันการแล้วครับ
นายอู๋เสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ยก็คาดการณ์ว่า
อู๋คงจะเครียดมากถึงแม้ให้พระทำพิธีแล้วก็ยังคงเครียดอยู่กับเรื่องของส่วนตัว
ก็เลยให้ภรรยาเนี่ยขับรถมาส่งที่วัดเองนะครับ
อู๋เนี่ยก็เคยขับรถมารับมาส่งพระวัดนี้เป็นประจำนะฮะ
จากนั้นก็อาศัยช่วงที่พระต้องลงไปสวดพระอภิษฐรรมศพที่สารา
ผูกคอตายครับตำรวจก็จะเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
ด้วยความเครียดก็แก้ปัญหาแบบนี้นะฮะจริงแล้วก็เนี่ย
ถ้าเครียดมากก็เข้าไปวัดไปทำบุญไปนั่งสมาธิ
สวดมนต์ให้สบายใจ ค่ะ นะครับ